มาดูความแซ่บของคุณแม่แฝดคุณชมพู่อารยากันหน่อยนะคะ
วันก่อนเนี่ยยกกันไปทั้งครอบครัวเลยนู้นไปไกลถึงอิตาลีค่ะ
แล้วจะบอกว่าไม่ได้แซ่บแค่เธอคนเดียวนะ
คุณสามีคุณลูกก็แซ่บตามกันไปด้วยนะคะ
แต่ว่าเนี่ยล่าสุดเขาบินกลับมาเมืองไทยสดร้อนเมื่อเช้านี้นะคะ
หลังจากที่ไปร่วมเดินพรมแดงในงานเทศกาลหนังเวนิสครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ประเทศอิตาลี
อย่างที่บอกไปว่าครั้งนี้แม่ชมไม่ได้ไปคนเดียวนะคะ
พาคุณสามีคุณน็อตวิสรุธแล้วก็สายฟ้าพายุลูกชายสุดรักมาด้วยนั่นเองค่ะ
เพื่อร่วมฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบหนึ่งขวบให้กับลูกชายทั้งคู่ค่ะ
ก็ดีค่ะก็สนุกดีค่ะก็ทำงานด้วยแล้วก็แล้วก็เที่ยวด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตารางงานมันแบบว่าใกล้วันเกิดลูกพอดีก็เลยเออคุยกันในบ้านว่าถ้าอย่างนั้นก็เอาเขาไปด้วยเลย
แบบเสร็จงานแล้วก็จะได้ฉลองวันเกิดด้วยกันอะไรอย่างนี้
แม่ก็คือจริงแล้วเราก็คิดว่าเราอยากให้เขากลับมาดูแล้วเป็นความทรงจำที่ดีของเขาอะไร
แต่ว่าคือเขาก็ตอนนี้เขาก็ยังไม่รู้หรอกอะไรอย่างนี้
ที่ลือกันว่าเป็นนักแสดงรุ่นน้องอย่างใหม่ดาวิกา งานนี้หลายคนก็มองเอาว่าสาวใหม่นี่เตรียมรับหน้าที่ไปเฉิดฉายเมืองคานแทนคุณแม่ชมแล้วหรือเปล่าค่ะ
มันก็เป็นเรื่องปีต่อปีนะตัวชมเองก็ ชมก็ไม่ได้รู้ล่วงหน้านานนะว่าแบรนด์จะแบบว่าจะส่งหรือว่าไม่ส่งอะไรอย่างนี้ในแต่ละปี
มันก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่เขาอะไรอย่างนี้ว่าเขาจะตัดสินใจยังไงอะไรอย่างนี้
ว่าใครจะเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่นะคะเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นคุณใหม่หรือจะเป็นคุณชมพู่ก็ตาม
ยังไงแฟนก็รอติดตามผลงานกันอยู่ดีนะคะส่วนคุณชมพู่เนี่ยผลงานยังมีให้ติดตามอีกเพียบเลยไม่ต้องกังวลนะคะ
ใช่ออกงานทีไรเจิดจรัสตลอดนะคะสำหรับคุณแม่สุดสตรองคนนี้